สตาร์ทวันดีวันนี้ด้วยนักร้องสายบุญหนุ่มก๊อตจิรพัฒน์กันก่อนดีกว่า
คุณผู้ชมนะคนนี้นอกจากเป็นสายบุญแล้วก็เป็นสายมูด้วย
ล่าสุดเขาเดินทางไปร่วมบวงสวงงานปู่ตา
ไม่กี่วันที่ผ่านมานี่เองแล้วบอกเลยว่า
คักกันมากเพราะทุกคนที่ไปรับโชคกันทั่วหน้า
แต่เล่าบรรยากาศในงานก่อนแล้วกันบรรยากาศในงานสนุกสนานเต็มที่ค่ะ
งานนี้เขาจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีนะคะมีทั้งคอนเสิร์ตของนักร้องชาวบงชาวบ้านแต่งกายมาฟ้อนมารำกันสวยงาม
แล้วก็ต้องขอบคุณนะน้องรถเบนท์แล้วก็ขอบคุณน้องก๊อตด้วยนะฮะ
เล่าส่งภาพอะไรมาให้น้องรถเบนท์นักข่าวเราฟังบอกว่าวันที่ไปถึงบ้านเจ้าของงานนี่นะ
ก็ทักเลยว่าอุ๊ยพี่บ้านเลขที่อะไรเจ้าของบ้านบอกมาเลยสามหนึ่งเจ็ดนะ
หนุ่มก๊อตก็เลยบอกว่าพี่อย่าลืมซื้อนะคือไม่รู้เป็นอะไรย้ำเขาอยู่นะอย่าลืม
ซื้อนะอย่าลืมซื้อนะไม่เพียงแค่นั้นจุดทูปมาอีกจุดทูปเลขปู่ได้สอง
เจ็ดหนึ่งแล้วชาวบ้านเขาไม่ได้ซื้อแค่หนึ่งเจ็ดไงเขาสลับเลขเพราะ
ใครไปงานนี้ถูกกันทั่วหน้า
งานนี้ค่ะหนุ่มก๊อตก็เลยกลับไปไหว้สารปู่ตาอีกครั้งหนึ่ง
ไปพร้อมกับน้ำแดงน้ำเขียวเอาไปถวายท่านค่ะ
หลังให้โชคตัวเองแล้วก็ให้โชคชาวบ้าน

ขอให้บารมีของปู่ตาช่วยหนุนนำ
ให้มีงานเข้ามาเยอะรวมไปถึงจุดทูปขอเลขอีกสักครั้ง
ส่วนเลขที่ได้จะเป็นอะไรดูไว้เผื่องวดหน้าค่ะ
เออนะจดเอาไว้แต่เนิ่นแล้วกันนะคุณผู้ชมนะ
เอ้าไปกันต่อค่ะแม้ว่าจะผ่านวันถ่าย
ทอดออกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาล

ลอดออกงวดนี้งวดหน้าก็ต้องเตรียมตัวกันไว้
จัดเต็มอย่างแน่นอนค่ะพี่เจมส์เรืองศักดิ์
โพสต์เรื่องราวความทรงจำที่สุดแสน
ประทับใจเกิดขึ้นกับตัวเองแล้วก็ครอบครัวคืออะไรรู้ไหม
แล้วก็ครูก้อยภรรยานี่นะถือเลิกดีออกรถป้ายแดง

ว่าเอามาใช้ในการทำงานหาเงินหาท้องกับครอบครัว
แล้วก็ทุกคนในบ้านจะได้นั่งกันแบบสบาย

มานั่งเอาเลิกเอาชัยให้เพื่อความเป็นสิริมงคล

รถคันใหญ่อบอุ่นจริง
แต่งานนี้นิดนึงคุณผู้ชมไหนถอยป้ายแดงมาแล้ว

คือจริงนี่นะเลขทะเบียนรถเขามีสี่ตัวด้วยกัน

อีกสองเนี่ยปิดเอาไว้เห็นชัดชัดก็คือสี่เก้า

เชอรี่มองเป็นสามเก้าสี่เก้าอะสามห้าหรอ?

คุณผู้ชมขอบคุณมากๆนะคะ
สำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ
แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง

จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย
หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์
และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ